ไปดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่า
ความรักก็ไม่เข้าใครออกใคร

สำหรับคู่นี้คิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปรินนั่นเอง
ค่ะหลังจากที่หมากปรินเขากำลังจะมีข่าวดี

ที่กำลังจะเข้าพิธีอุปสมบทนั่นเอง
มีอีกหนึ่งคนที่ตื่นเต้นไม่แพ้หมากเลย

วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เองก็เผยเหมือนกันว่าเตรียมเคลียร์งานแล้ว
ส่วนเรื่องถือหมอนที่แฟนลุ้นกันว่า

เพราะว่าอยากจะไปร่วมอนุโมทนาบุญตาม

เดี๋ยวให้เราลุ้นกันแล้วกันค่ะ
ก็จริงคิมไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ

ไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่างานบวชเขาแบบ
ต้องทำยังไงต้องอะไรยังไงอย่างเดียวที่เตรียมก็คือเตรียมชุดไว้
ไม่จองค่ะก็คือคิมไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดของงาน
แล้วก็ไม่ได้เห็นว่าการถือหรือไม่ถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ก็เลยแบบยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรก็คือแค่ไปร่วมทำบุญกับพี่หมากค่ะ
ไม่รู้บางคนก็อยากให้ถือบางคนก็ไม่อยากให้ถืออะไรอย่างนี้
แบบเหมือนเป็นเคล็ดอะไรก็ไม่รู้อะค่ะคิมก็ไม่ค่อยเข้าใจ
ใช่ว่าถ้าถือแล้วแบบจะเกิดอะไรไม่ดีอะไรอย่างนี้
ก็คือก็คงจะอยู่แบบได้อยู่เต็มเพราะว่าเราก็ล็อกวันอะไรอย่างนี้ไว้ให้แล้วค่ะ
ก็คงจะอาจจะมีโอกาสได้ไปล่ะค่ะไปใส่บาท
เป็นว่าจะได้ถือหรือไม่ถือเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะคะ
แต่ว่าตั้งใจไปทำบุญแล้วได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนั่นแหละคือสิ่งที่ดีค่ะ
เราสองคนก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับหมากด้วยนะคะ